นั่นน่ะสิฟ้าครึ้มมา

ถามคุณแต่เรื่องของฝนนี่แหละ

ไม่มีนะหรือบางที่ก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่นะครับ
ดังนั้นต้องถามคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันอยู่ตรงนี้แล้ว

เบาครึ่งนะครับ

ยังไม่ตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
กำลังจะเข้ามาตกในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ถือว่าเป็นฝนฟ้าขนองที่มาพร้อมกับสิ่งนี้นะครับ

สิ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลแล้วก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
สำหรับใครก็ตามแต่ที่อยู่แถวบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดมาก่อนหน้านี้
เพราะว่าปัจจัยตอนนี้ที่เข้ามาก็คือเรื่องของอากาศเย็นมาอีกแล้ว
อากาศเย็นเหมือนพายุฤดูร้อนที่เข้ามาในช่วงฤดูร้อน
แต่ตอนนี้เข้ามาฤดูฝนเราก็เลยไม่เรียกว่าพายุฤดูร้อน

จึงทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของฟ้าผ่าลมกระโชกแรงนะครับฝนตกหนักยัง
ที่เมื่อวานมีฟ้าผ่าลงมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อุ้งผาง

ทีนี้การเกิดฟ้าผ่าก็มีหลายรูปแบบ
และแต่ละรูปแบบก็มีการ ระมัดระวังเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยจากฟ้าผ่า
เป็นอย่างไรเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
วิธีเอาตัวรอดจากฟ้าผ่าทำอย่างไร

ของปรากฏการณ์ฟ้าผ่า
ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการปลดปล่อยประจุ
ที่เกิดขึ้นภายในเมฆฝนฟ้าขนอง
เราตั้งชื่อกลุ่มเมฆกลุ่มนี้ว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส
ซึ่งมีลักษณะใหญ่โตแล้วก็ดำถมึนแบบนี้
โดยฐานของเมฆก้อนนี้เนี่ยนะครับจะอยู่สูงจากพื้นดินเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้น
แต่ยอดเมฆกลุ่มนี้ครับสามารถพุ่งไปสูงถึง ยี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
ซึ่งภายใต้ความใหญ่โตและดำธมืนแบบนี้
ข้างในมีการแปรปรวนของกระแสอากาศค่อนข้างรุนแรง
การไหลเวียนของกระแสอากาศที่รุนแรงแบบนี้
ทำให้น้ำแข็งแล้วก็ไอน้ำที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับเกิดการเสียดสีกันครับ
และทำให้ประจุลบและประจุบวกข้างในเนี่ยนะครับมีการสลับตำแหน่งกันครับ
ประจุลบจะผลักลงมาอยู่ใต้ฐานเมฆครับ
ส่วนประจุบวกจะผลักขึ้นไปนู่นเลยครับยอดฐานเมฆแบบนี้เลยครับ
และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดฟ้าผ่าที่เราเคยเห็นกันนี่แหละครับ
โดยธรรมชาติแล้วนะครับฟ้าผ่าแบ่งเป็นทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน
แบบแรกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นฟ้าผ่าที่เกิดจากการเหนี่ยวนำประจุลบและประจุบวกภายในเมฆก้อนเดียวกัน
หรือเรียกง่ายๆว่าฟ้าแลบนั่นเองครับฟ้าผ่าแบบนี้ไม่เป็นอันตรายกับใครๆนะครับ
ฟ้าผ่าแบบต่อไปนะครับเป็นฟ้าผ่าจากฐานเมฆลงสู่พื้นดิน
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟ้าผ่าแบบลบ
ปรากฏการณ์นี้เกิดจากประจุลบที่อยู่ฐานเมฆ
ทำปฏิกิริยาเหนียวนำประจุบวกที่อยู่บนพื้นดิน

และฟ้าผ่าแบบนี้ครับใครโดนอาจถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียวครับ
และฟ้าผ่าแบบที่สามเกิดจากการเหนี่ยวนำไฟฟ้าระหว่างเมฆฝนสองก้อน
จนทำให้เกิดฟ้าผ่าเป็นแนวนอน
ฟ้าผ่าลักษณะนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่บนพื้นดินนะครับ
แต่จะเป็นอันตรายต่อเครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้า
หรือเครื่องบินที่บินเข้าไปในระหว่างเมฆ
โอ้โหถึงแม้ว่าจะรุนแรงแบบนี้นะครับ
แต่ก็อุ่นใจได้นะครับเพราะว่าเครื่องบินทุกลำมีระบบป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่าแบบนี้แหละครับ
ส่วนฟ้าผ่าแบบสุดท้ายแบบที่สี่ถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับ
เพราะว่าฟ้าผ่าแบบนี้เนี่ยนะครับเกิดจากการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้าจากยอดเมฆเลยนะครับเป็นประจุบวกลงมาข้างล่างครับยังประจุลบที่อยู่นอกฐานเมฆนั่นก็หมายความว่าฟ้าผ่าแบบนี้สามารถผ่าไกลได้ถึงสี่สิบกิโลเมตรและที่สำคัญถึงแม้ว่าเหนือหัวของเราจะไม่มีเมฆฝนฟ้าคะนองแบบนี้
แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนฟ้าผ่าที่เกิดจากแบบที่สี่นี้ได้เช่นเดียวกันครับ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องเผชิญกับสถานการณ์ฟ้าผ่าฟ้าร้องแบบนี้
สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือห้ามอยู่บริเวณพื้นที่โล่งแจ้งอย่างทุ่งนาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
นอกจากทุ่งนาแล้วนะครับสนามก๊อฟสระว่ายน้ำคือสถานที่ต้องห้าม
แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงนะครับห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ครับ
ที่สำคัญใครมีร่มห้ามกลางแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวนำที่ดีเลยครับ
และที่สำคัญครับ ห้ามนอนคว่ำแบบนี้ โอ้โห

ถ้าเกิดเจอฟ้าผ่าแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรกระทำก็คือ
เอามือปิดหูเท้าชิดแล้วก็นั่งเขย่งขาแบบนี้ครับ
เพียงท่านี้เองก็สามารถที่จะลดอันตรายที่เกิดจากฟ้าผ่าฟ้าร้องได้แล้วครับ โอ้โหน่ากลัวจัง กลาย
ถือว่าเป็นวิธีนะครับที่สามารถเอาตัวรอดจากฟ้าผ่าได้นะครับ
ก็ถ้าหากเจอแบบนี้ก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีปัจจัยหนึ่งอย่างที่เข้ามาสร้างความแปรปวนสภาพอากาศเมืองในของเรานะครับ
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะเข้ามาเจอกับอากาศร้อนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้

ดังนั้นในช่วงนี้ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับจะเป็นยังไงต่อไปค่ำคืนนี้จับตาเตือนภัยมาติดตามกันต่อปิดท้ายวันนี้กับสภาพอากาศทั่ว